หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะคสชบอกว่าให้จัดระเบียบตามชายหาด
ผ้าใบต่างรวมทั้งร่มนะคะให้เป็นระเบียบมากขึ้น
เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวมาเดินทางไปเที่ยว
เขาบอกว่าให้สวยงามตาได้เห็นชายหาดเต็มหน่อย

ใช่ค่ะที่จังหวัดภูเก็ตนี่เขาก็มีการเดินทางไปให้กำลังใจ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะที่ทำงานจัดระเบียบชายหาดได้สำเร็จ
แต่ขณะเดียวกันก็มีคนต่อต้านนะคะ
ไปชุมนุมกันที่บริเวณหน้าสารกลางแต่ว่ามีกำลังน้อยกว่าก็เลยสลายตัวไปค่ะ
ครับ ก็มีทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนาะ
เป็นเรื่องปกตินะคะหลังจากมีการแชร์ข้อมูลในกลุ่มไลน์ต่างๆในจังหวัดภูเก็ต
พร้อมระบุเวลา สิบนาฬิกาเมื่อวานนี้ว่าจะมีการ
ว่าจะมีกลุ่มมวลชนจากพื้นที่ต่างไปกดดันโยกย้าย
นายจำเรินทิพยพงธาดาผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
และนายโชคดีอมรวัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัด
เนื่องจากทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนไร้ที่ทำกิน
ขณะที่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีอีกหนึ่งชั่วโมงกว่า
มาวันเดียวกันมีการแชร์ข้อความให้มาร่วมให้กำลังใจ
ว่าราชการจังหวัดและรองผู้ว่าราชการจังหวัด
ที่เข้าไปจัดระเบียบชายหาดหรือถอนสิ่งปลูกสร้าง
ที่เป็นร้านค้าร้านอาหารตามคำสั่งของคอสช.
ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วนะคะ
ล่าสุดก็คือวันที่ ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา
ก็ได้ดำเนินการต่อก็คือนำกำลังเข้าไป
รื้อถอนร้านค้าที่หาดสุรินและหาดเลพังลายัน
จนทำให้กลุ่มผู้ประกอบการร้านค้า
ไม่สามารถไปประกอบอาชีพบนชายหาดได้อีก

แต่เนื่องจากมีกำลังคนน้อยไม่เกินยี่สิบคน
ทำให้ทั้งหมดสลายตัวไปในที่สุดนะคะ
ส่วนกลุ่มพลังมวลชนกว่าเจ็ดร้อยคน
ทยอยเดินทางมารวมตัวกันที่ศาลากลางจังหวัดค่ะ
โดยมีตำรวจทัพเรือภาคที่สามและฝ่ายปกครองร่วมสิบนาย

และหลังจากนั้นท่านผู้ว่าได้เดินลงมารับมอบดอกไม้
พร้อมขอบคุณทุกฝ่ายที่มาให้กำลังใจนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าจะเดินหน้าทวงคืนชายหาดสาธารณะ
จากกลุ่มผู้ประกอบการที่เข้าไปยึดถือ
ครอบครองโดยผิดกฎหมายต่อไปค่ะ
ก็เป็นการให้กำลังใจผู้ราชการจังหวัดนะคะ
หลังจากที่ปฏิบัติหน้าที่คืนชายหาดสู่ชาวบ้านสู่ประชาชน
สู่นักท่องเที่ยวสู่ประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
แต่ก็ต้องมีการใช้วิธีในการที่จะจัดหาอาชีพ
ให้กับประชาชนผู้ประกอบการที่เขาเคยทำอยู่แล้วด้วยนะครับ ค่ะใช่ค่ะ